ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะกระแสตกหล่นเวทีเนี่ย

คราวก่อนเนี่ยจัสตินบีเบอร์ร่วงตุ๊บลงไปกลางเวที
คราวนี้อดีตคนรักเก่าอย่างเซเรน่าโกเมส
เอาบ้างแต่ไม่ได้ตกลงไปนะคะหน้าขม่ำเท่านั้นเองค่ะ
อันนี้เธอก็ล้มแบบไม่รีบลุกนะจัสตินนี้รีบปีนขึ้นมาเลยนะ
อันนี้ล้มก็ล้มมีเปรียบเทียบอีกปึ๊บเข้าให้นั่นไง
จัสตินเนี่ยมันน่าตกใจ มันร่วงลงไป
นี่แหละอย่างที่ทราบกันไปค่ะก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
มีข่าวของนักร้องหนุ่มขาเกลียนจัสตินบีเบอร์ตกเวที
คุณผู้ชมเห็นกันแล้วเนี่ยให้ดูภาพกันซ้ำนะฮะ
ตามมาติดนะฮะแบบไม่ยอมตกเทรนด์กันเลยทีเดียว
จริงมันไม่ใช่เทรนด์นะมันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่แหละอดีตคนเคยรักอย่างสาวฮอตไซส์มินิเซเลนาโกเมสค่ะ
ปล่อยโป๊ะคุณผู้ชมล้มหัวขมัมกลางเวที
คือรองเท้าก็มีความสูงในระดับหนึ่ง

แต่แดนเซอร์ไม่สนใจนะจ๊ะแดนเซอร์เต้นต่อ
หน้าที่ใครหน้าที่มันจ้ะเธอล้ม

เธอแสดงคอนเสิร์ตรีไวเวิลนะครับ
World Tour ที่เมืองทูซ่ารัฐโอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกา

แต่สำหรับกรณีของเธอเนี่ยดูแล้วแบบจิ๊บหากเทียบกันกับบีเบอร์นะ
เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ตกจากเวที
ลื่นล้มเบาเนี่ยเสียจังหวะไปนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
ก็ทำเอาเสียหลักอยู่บ้างแต่ก็รีบดึงสตินะคะ

คุยกับแฟนเพลงไปก่อนแล้วก็ค่อยลุกนะฮะ

บอกว่าเป็นการล้มครั้งแรกเลยของทัวร์รีไวเวิลค่ะ

ต่อจนจบนะคะอย่างราบลื่น
สมกับเป็นมืออาชีพของจริงเลยทีเดียวค่ะ

นั่งอ่านแล้วลองตกเก้าอี้ดูไหมคะพี่มิว